ดูเหตุการณ์ที่ระยองกันค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ตำรวจเนี่ยกำลังติดตามตัว
คนขับรถกระบะคันนี้นะคะที่หัวร้อน แล้วก็โมโหที่มีคนขับรถปาดหน้าค่ะ ครับ
ก็ไล่ตามเขาแล้วก็ไปก่อเหตุรุมทำร้ายชักปืนยิงใส่แล้วก็หลบหนีด้วยค่ะ
ครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่ตลาดนัดซอยสิบสาม
ตำบลมะขามคู่จังหวัดระยองค่ะตำรวจได้รับแจ้งบอกมีคนถูกยิง
ก็เลยมาตรงจุดเนี้ยซึ่งเป็นที่เกิดเหตุนะคะตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
ก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สามปลอก
พบผู้บาดเจ็บชื่อว่านายชวลิตสุกันถูกยิงที่ต้นขาขวาหนึ่งนัด
ซึ่งก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสองทุ่มของเมื่อวานนี้เนี่ยตรงจุดนี้นะคะ
ชาวลิตเนี่ยเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าเขาเนี่ยขับรถกระบะคันนี้ค่ะ
บรรทุกน้ำดื่มอาจจะไปให้ลูกค้าก็ขับไปบนถนนนี่แหละนะคะ
เส้นนิคมพัฒนามะขามคู่แล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยมีรถอยู่ข้างหน้า
เบี่ยงขวาหลบจนกระทั่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันไปปาดหน้าใครอะไรยังไง
ทีนี้พอมาถึงแยกไฟแดงเนี่ยมีรถกระบะสีดำคันหนึ่งมาประกบข้างเขา
แล้วคนขับก็เปิดกระจกถามบอกขับรถปาดหน้าเขาทำไม
แต่ตอนนั้นตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าจะรีบเอาของไปส่งลูกค้าก็เลยขับต่อไปเรื่อย
จนกระทั่งมาถึงตรงนี้แหละค่ะจุดเกิดเหตุนะคะที่ตลาดเนี่ย
ก็แวะให้ลูกน้องเนี่ยไปซื้ออาหาร
รถกระบะคันเดิมอะค่ะก็ยังตามมาแล้วคนขับเนี่ยค่ะ
ถือปืนลงมา มีการโวยวายพูดจาโวยวายมีคนห้าคนนะคะลงมาตะลุมบอลกัน อืม
รุมเขาค่ะแบบห้ารุมหนึ่งแล้วหนึ่งในนั้นก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
แล้วก็จ่อยิงขึ้นมาทำให้นายชาวลิตเนี่ยได้รับบาดเจ็บค่ะ
ซึ่งแม่ค้าในตลาดเองเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นด้วย
สักพักหนึ่งมีคนตะโกนค่ะบอกว่ามีคนยิงกัน
ก็ตกใจค่ะต้องรีบวิ่งหนีค่ะกลัวว่าจะโดนลูกหลง

ครับ เบาะแสที่ตำรวจได้ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ กล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่นี่แหละ นะคะ อืม อืมยิงเลยนะ แค่ปาดหน้ากันเนี่ยไอ้ปาดหน้ากันก็ส่วนหนึ่งนะฮะอันนั้นก็ต้องไปหาความจริงกันแต่ว่าไอ้เรื่องยิงเนี่ยโอ้โห แล้วมันประกอบกับข่าวเรื่องปืนหาง่ายนะ นะครับ ค่ะอืม ใช่เนี่ยเมื่อ วานวัน